เป็นกล้องวงจรปิดของร้านหมาล่านะฮะ

สียหลักนี่เอียดเข้ามาเนี่ยพุ่งมาชนที่โต๊ะนี้โดนเต็มเต็มนะครับ
ลูกค้าสี่คนนะฮะความจริงเข้ามากันห้าคนนะโต๊ะนี้นะ
มีอยู่คนนึงนี่เห็นไหมที่นั่งอยู่เนี่ยฮะเสื้อดำเนี่ย
เฉียดไปนิดเดียวอะ โอ้โหทุกผู้ชมครับ
ลูกค้าที่ร้านคนอื่นอื่นก็แตกตื่นกันหมดนะฮะพนักงานเจ้าของร้านก็นี่ฮะ
ก็พยายามมาช่วยเหลือกันโอ้โห แล้วคนขับนี่เป็นตำรวจนะ
เป็นตำรวจที่เมาแล้วขับด้วยนะครับ โอ้โหเขาก็กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ
ในเมื่อผู้ก่อเหตุเป็นตำรวจ แล้ววัดปริมาณแอลกอฮอล์มาเนี่ย
หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ทุกผู้ชมครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมมานะฮะ
เป็นวงจรปิดในซอยใกล้เคียงร้านหมาล่าสี่ทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้
รถคันนี้ ขับผ่านกล้องวงจรปิดในซอยตรงนี้ไปนะฮะ นี่เราทำแบบช้าๆนะภาพนะ
คือภาพจริงจริงเนี่ยที่วิ่งผ่านไปเนี่ยใช้เวลาแค่วินาทีเดียว อืม
แสดงว่ามาแบบเร็วมาก หลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ
เป็นภาพวงจรปิดที่หน้าร้านนะครับก็ไปพุ่งชน
นี่เห็นเห็นมีคนวิ่งไหมเห็นไหมฮะนี่ฮะที่แบบโอ้โห
เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับวันนี้นะครับฟุตปาดแล้วก็
เสากั้นแถวนั้นยังมีร่องรอยความเสียหายอยู่นะครับ มีคราบเลือดของคนที่เจ็บเนี่ย
ยังติดอยู่ที่บนถนนนะฮะนี่ฮะ ฟุตปาดตรงนี้นะครับ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
มีลูกค้ามานั่งทานอาหารกันหลายโต๊ะที่ร้านหมาล่า
รถคันเกิดเหตุเนี่ยตอนแรกขับมาเลนกลาง ค่ะ
ด้วยความเร็วสูงอยู่อยู่เสียหลักนะฮะ
พุ่งเข้ามาทางซ้ายเข้าฟุตปาดนะครับ แล้วก็ชนเนี่ย
โต๊ะนี้ทั้งโต๊ะนะฮะ คนขับรถเก๋งหลังจากชนเสร็จแล้วเนี่ย
ลงมาจากรถนะครับในสภาพเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
แล้วยังมาต่อว่าต่อขานคนที่เขาเจ็บอีก อันนี้คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกนะ
ค่ะ คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกตอนนั้นโอ้โห
รับไม่ได้เลยนะฮะกับพฤติกรรมของคนขับรถเก่งนะครับ
ยิ่งมารู้ตอนหลังว่าเป็นตำรวจด้วยเนี่ยยิ่งรับไม่ได้ใหญ่เลย
ไม่เหมือนแล้วเมาจริงๆเลยครับ เมาเลยคือลงมาถ้า
ถ้าคนไม่เมาอะ พอชนอะไรเสร็จมันจะต้องมีอาการใช่ไหม
ต้องมีอาการกลัวต้องต้องมีอะไรมั่งว่าเออรู้สำนึกผิดว่าอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่นี่คือแบบไม่สนใจคือแบบเหมือนแล้วมาพูด
แล้วมาพูดว่าคนเจ็บเขาอะไรอย่างเงี้ยคุณมาจากตรงไหนแล้วคุณมานั่งเนี้ย
เออมันดิฟต์อะแล้วก็คือมันเสียหลักแล้วแหละแล้วก็พุ่งเข้ามาตรงนี้เลย
แล้วก็คือเราเห็นภาพคนกระเด็นด้วยแล้วก็พุ่งเข้าไปหน้าร้านเขา
คือพอลงมาก็เหมือนยังลงมาด่าผู้เจ็บอยู่เลยอะไรอย่างนี้

เจ้าของร้านหมาล่าที่เกิดเหตุนะครับชื่อคุณภูริเดชทองนำแก้วอายุสามสิบปีนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ลูกค้าบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ
มีทรัพย์สินที่เสียหายด้วยของร้านนะฮะหลายรายการด้วยกัน
คู่กรณีเนี่ยเป็นตำรวจก็เลยกังวลว่าคดีจะไม่คืบหน้า
จะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะครับขณะเดียวกันนะครับ
มีคนเจ็บอยู่คนนึงนี่ขวามือนะฮะตำรวจคนที่ขับรถนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ยศสิบตำรวจตรีนะฮะชื่อสิบตำรวจตรีเอกพงศ์อริยดิบนะฮะ
นี่ฮะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คนเจ็บนะฮะคุณสุภาชัยอุดมเวศอายุสามสิบสองปีบอกว่า
เมื่อคืนนี้มากับเพื่อนห้าคนนะครับมานั่งกินหมาล่า
ที่ร้านที่เกิดเหตุนั่นแหละแล้วก็ตามภาพแล้วฮะ
รถมันพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วจนตั้งตัวกันไม่ทัน
อย่างคุณสุประชัยเองเนี่ยนี่ก็เจ็บตามร่างกายหลายแห่งนะ
เย็บไปแปดเก้าเข็มนะฮะแม้ว่าจะดูเหมือนกับว่าอาจจะไม่โดนเท่าไหร่
แต่ก็เย็บไปแปดเก้าเข็มนะครับเพื่อนอีกสี่คนนี่เจ็บหนักนะฮะ
และยังมีอีกสองคนที่ตอนนี้อาการยังน่าเป็นห่วงนะครับสาหัสนะครับ
เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเลือดออกในสมองกระดูกหักหลายจุด
แล้วพอมารู้ว่าคนขับเป็นตำรวจเนี่ยเขาก็กังวลกัน กลัวว่าเรื่องจะเงียบ

ลงมามามาคุยผมก็แบบเหมือนเสียเรื่องก็แบบตามันผ้าๆครับ เขาก็ลงมาบอกว่า เจ็บตรงไหนไหมถือว่าลงมาดูแล้วนะผมก็งงว่า ถ้าถ้าถ้าเป็นลูกค้าหรือคนอื่นที่เขาร่วมร่วมร่วมเหตุการณ์กับเราเขาคงไม่ถามว่าถือว่าลงมาดูแล้วนะผมก็เลยงงๆกังวลว่า รูปคดีหรือว่าสำนวนมันจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นตำรวจเหมือนกัน
ผมอยากให้มันแบบ มีการ ปฏิบัติหน้าที่หรือว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยแบบโปร่งใสอะครับ
เจ้าของคดีก็คือสอนอบางเขนนะครับตำรวจยืนยันว่าไม่มีการช่วยเหลือกันอย่างแน่นอนนะครับ
แล้วก็คุมตัวผู้ก่อเหตุได้ทันทีคือสิบตำรวจรีเอกพงศ์อริยดิบสังกัดกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนหนึ่งนะฮะ
ก็คุมตัวมาสอบปากคำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับแจ้งข้อหาไปเรียบร้อย
คือขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสและขับรถขณะเมาสุรานะฮะ อืม
นี่ทางคดีอาญานะ เดี๋ยวทางวินัยต้องรอดูทางต้นสังกัดว่าเขาจะเอายังไง ค่ะ นะคะ